ล้วงลึกถึงไลฟ์สไตล์ของสองนักเตะ

สิ่งที่ผมอยากทำก็ตอนนี้ผมก็มีการซื้อที่ไว้

และการดวนลูกโทษตัวต่อตัว
ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นผู้ชนะ
ติดตามได้ในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ